พูดถึงเรื่องของการทำอาชีพ
เกษตรทำเงินวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำกำไร

ใช่ค่ะบอกเลยว่าปังปังจะปังขนาดไหน
ติดตามกันเลยกับช่วงเกษตรทำเงิน
ควายไทยพันธุ์บ้านตัวนี้คือเจ้าโบ้
พ่อพันธุ์ตัวเดียวภายในฟาร์มครับ
ที่พามาหาเจ้าโบ้และครอบครัวนั้น
ก็เพราะว่าในช่วงนี้เกษตรกรในอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เริ่มหันมาเลี้ยงควายกันเพิ่มขึ้นครับ
พาชาวตลอดข่าวมาที่นี่เลยครับ
โกศลฟาร์มควายงามเมืองสองแควร์
อยู่ที่ตำบลบางรกรรมอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เจ้าของฟาร์มก็คือลุงโกศลและป้าใยน้อยมั่น
สองสามีภรรยาตอนนี้มีควายอยู่ในฟาร์มเก้าตัวครับ
ที่นี่เขาเลี้ยงควายกันแบบง่ายครับ

พื้นที่ฟาร์มเนี่ยก็จะอยู่ข้างบ้านนั่นแหละ
ส่วนร่มเงาช่วยให้เย็นสบายนั่นก็คือ
ต้นข่อยต้นใหญ่แบบนี้เลยครับ
มีต้นไม้ใหญ่ในบ้านก็ดีแบบนี้แหละครับ
นี่ที่นี่ยังมีบ่อน้ำอีกสองบ่อด้วยนะครับ
ผมรู้มาว่าโกศลฟาร์ม
เลี้ยงควายได้ สองถึงสาม ปีนี่เอง
แต่ก็เริ่มขายได้กำไรแล้วใช่ไหมครับป้าใย
ช่วงนี้แหละจะขายดีคือน้ำมันแพงข้าวก็ถูก
ทำนาคือไม่ค่อยได้อะขาดทุนเป็นหนี้เยอะ
เอาควายไปเลี้ยงดีกว่าไหมที่นาก็แบ่งให้ควายเลี้ยงมั่ง

ก็เลี้ยงด้วยการปล่อยให้กินย่าในผืนนา
แถมได้ปุ๋ยจากมูลควายบำรุงดินได้อีกด้วย
อกจากนี้ลุงโกศลและป้าใหญ่
ก็ออกไปหาย่าหาฟางมาให้ควายได้กินใต้ต้นข่อยด้วยครับ
ใช้ต้นทุนน้อยแต่ต้องมีกำลัง
ต้องไปเก็บเกี่ยวย่าและหาฟางให้ควาย
ส่วนเรื่องอาการเจ็บป่วยโรคภัยต่าง

ก็แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ

จะอยู่ในช่วงไหนครับป้าใย

แม่ใกล้คลอดอย่างนี้ราคามันก็ต้องตามไปเรื่อย

ก่อนหน้านี้ป้าใยขายควาย
เป็นคู่แม่ลูกในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
ที่แน่ช่วงนี้เริ่มมีคนมาติดต่อขอซื้อมากขึ้นด้วยครับ
ต้องบอกเลยว่าเกษตรกรที่นี่ได้ปรับเปลี่ยนเลิกเลี้ยงหมู
เพราะปัญหาโรคระบาดแล้วทำให้หมูป่วยตาย
หันมาเลี้ยงควายไทยพื้นบ้านแบบง่ายแทน
ส่วนมูลควายก็นำไปตากให้แห้งเก็บขายกระสอบละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท

ทำให้พื้นที่ข้างบ้านกลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ